อยู่ที่ทางภาคใต้แต่ว่าขอเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยละกันนะคะ
เช้าแบบนี้เอาเรื่องอะไรให้คุณผู้ชมยิ้มออกหัวเราะได้มาบ้างละกัน

เนาะมันไม่ง่ายนะคะดูเหมือนจะทำได้ง่ายแต่มันไม่ง่าย
แต่ที่สตูนเนี่ยเขามีกิจกรรมคืนความสุขให้ชาวบ้านแข่งกันขูดมะพร้าวจ้านี่
แล้วไม่ขูดธรรมดานะขูดเป็นคู่

คนหนึ่งขูดส่วนอีกคนนึงทำอะไรล่ะ

วิธีการง่ายเลยขูดให้เร็วขูดให้ดี
เอาให้สะอาดให้ได้ปริมาณมาก

โยกให้ดีโยกให้มันถึงใจ

เป็นการขูดมะพร้าวประกอบจังหวะเพลง
ของชาวบ้านสิบสี่หมู่บ้านในตำบลฉลุงค่ะ

เสร็จจากขูดมะพร้าวแล้วยังไม่พอค่ะ

ด้วยใบมะพร้าวอ่อนแล้วไปต้มเคี่ยวในน้ำกะทิ

ใช่ห่อแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปต้ม
ใช้เวลาทั้งหมดสองเพลงถ้วน
เกณฑ์การตัดสินง่ายเลยห่อสวยและทำได้เร็ว
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รางวัลไปประเภทละ หนึ่งพัน บาท
และผลก็คือหมู่บ้านหมู่ที่สิบสี่คว้าไปครองทั้งสองประเภทเลยคุณ
ได้ไปเหนาะสองพันบาทเออ

ใช่ ขูด